สวัสดีวันปีใหม่พา
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ให้บรรดาปวงท่านสุขสี
โปรดประทานพรโดยปราณี
ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์
ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาติไทยจงสามัค
ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไป นับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เอาโทษว่าทุกคนอยากได้
ทุกคนอยากไอ้โทษภาพ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสัน
ไทย
รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
สวัสดีวันปีใหม่
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
สวัสดี วัน ปี ใหม่
โปรดติดตามตอนต่อไป